เพราะว่าเด็กนักเรียนเพิ่งจะเลิกเรียนกัน
แล้วก็ข้ามถนนปรากฏว่าถูกรถชนคุณ
มีวงจรปิดให้เห็นชัดเจนนะครับ
แล้วก็ที่เป็นเหตุสลดเพราะว่าเด็กนักเรียนเสียชีวิตไปหนึ่งรายด้วย
ชาวบ้านวอเลยหน่วยงานเข้ามาแก้ไขจุดข้ามถนนตรงนี้
ให้มันปลอดภัยหน่อยคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ

เด็กนักเรียนถูกชนกลางถนนเลยนะครับ
คือน้องเนี่ยสามคนนะกำลังรอข้ามถนนตรงนี้
จริงไปถึงร่องกลางถนนเพื่อจะข้ามต่อ
ไปฝั่งนู้นปรากฏว่าน้องคนนี้วิ่งข้ามไป

จังหวะนี้จริงเพื่อนสองคนไปแล้วนะ
ครับ แต่ตัวน้องเหมือนกับหันไปมองทางรถใหญ่
แล้วไม่ได้ ทันมองรถกระบะที่มาอย่างนี้ค่ะ เนี่ย
ครับแล้วเนี่ยเหมือนน้องจะวิ่งกลับไปตรงร่องกลางนะฮะ
การตัดสินใจของเด็กนะคุณนะ
ตรงจุดข้ามถนนซึ่งมันเป็นถนนใหญ่และอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ก็ทำให้เด็กคนนี้เสียชีวิตนะครับ
กล้องวงจรปิดที่สามารถที่จะบันทึกภาพได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ ศรีคิ้วเดชอุดม
ที่บริเวณแยกบ้านสกาดตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
บันทึกภาพขณะที่เด็กชายสามคนยืนรอข้ามถนน

บางคนจูงจักรยานโดยรอให้รถบรรทุกวิ่งผ่านไป
เด็กชายสองคนที่จูงจักรยานยนต์
ขออภัยจูงจักรยานวิ่งข้ามไปก่อน
ส่วนอีกคนวิ่งออกไปกลางถนน
และในจังหวะที่รถกระบะสีเขียวคันนี้ขับมาพอดี
เด็กชายไม่รู้ตัดสินใจอย่างไรนะฮะ
หวนกลับไปและปรากฏเป็นจังหวะที่ถูกชนนะครับ
เด็กผู้ชายที่เสียชีวิตคือเด็กชายปริณฑรบุญมา

เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านสกาดนะครับ
บาดเจ็บสาหัสในที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
นำภาพไปโพสต์นำคลิปไปโพสต์พร้อมกับข้อความ
บอกว่ามีเด็กอายุเจ็ดขวบถูกรถชนอาการสาหัสและเสียชีวิตแล้ว
สาเหตุจากขอสามช่ารถสิบล้อ
อันนี้กลายเป็นประเด็นกับคุณ เพราะว่าที่เสนอเสนอไปในข่าวเอ่ยหรือว่าในโลกโซเชียลเองบอกว่าเด็กเนี่ยไปขอ
ช่ารถสิบล้อจนทำให้ถูกสิบล้อชนแต่ทีนี้เมื่อ
เปิดเผยจากกล้องวงจรปิดแล้ว พบว่าจริงเด็กจะข้ามถนน
เด็กไม่ได้ไปยืนขอสามช่าอยู่ข้างถนน
แต่กำลังจะข้ามถนนนะครับ
ทีนี้คนโพสต์เดิมที่โพสต์ว่าเด็กไปขอสามช่ารถสิบล้อ

ที่บ้านเล็กที่ เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งหมู่หนึ่งที่ตำบลสกาดนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตนะครับ
ครอบครัวก็ยังคงโศกเศร้าเสียใจ
โดยมีญาติญาติและก็ชาวบ้านเตรียมสถานที่จัดงานศพนะครับ
ส่วนในทางคดีตำรวจสพสังขะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบสวนคนขับรถกระบะคันสีเขียวแล้ว
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านวอนเลยวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขจุดเกิดเหตุตรงนี้

สร้างสะพานลอยให้เด็กนักเรียนได้ไหม
หรือว่าติดตั้งสัญญาณไฟจราจร
เพราะเป็นจุดที่มีคนข้ามถนนจำนวนมาก
และเป็นถนนใหญ่หลายเลน

ขนาดผู้ใหญ่ดูซ้ายดูขวาแล้วยังไม่กล้าข้ามเลย
แล้วเด็กการตัดสินใจของเด็กบางที
คือเขาอาจจะมันไม่ได้ตัดสินใจแบบเฉียบขาด
เขาก็จะมีจังหวะกระยึกกระยักมาแล้วมันเกิดเหตุแบบนี้